เปิดดวงสามพิธีกรสุดแซ่บ
อย่างแม่แอฟแม่ชมและพี่แมร์กันหน่อยนะคะ
โดยอาจารย์ช้างทศพรศรีตุลา
บอกเลยว่าดวงแต่ละคนนี้น่าลุ้นกันอยู่ไม่น้อย
อย่างแม่ชมเนี่ยสิ่งที่แฟนคลับตามลุ้นตามเชียร์ก็คือ
ลูกคนที่สามก็เป็นลูกสาวนั่นแหละ
ล่าสุดได้เห็นคำสัมภาษณ์ของแม่ชมว่าโอ้โหพยายามสุด
แล้วก็ต้องผิดหวังถึงสองครั้งสองคราวด้วยกัน
ซึ่งอาจารย์ช้างบอกเลยนะว่าปีหน้าเนี่ยรอฟังข่าวดีได้เลย
ลูกสาวคนต่อไปของน้องสายฟ้าพายุมาแน่

ใช่ค่ะดวงปีหกสี่เป็นวัวทองให้รีบลงเสาเอกได้เลยอย่ารีรอ
เขาบอกแบบนี้นะแถมราศีเมทุนราศีของแม่ชมเนี่ย
ปีหน้ายังปังสุดทั้งเรื่องงานแล้วก็มีชื่อเสียงเปรี้ยงปร่างอีกด้วยนะจ๊ะ
เออไม่ธรรมดานะราศีนี้นะคะคุณผู้ชม
ส่วนอีกสองสาวค่ะพี่แมร์กับแม่แอฟทำทำนายแซ่บมาก
อาจารย์ช้างบอกว่าปีหน้านี้แม่แอฟคนสวยของเราและพี่การาแม
หญิงเก่งของวงการมีเกณฑ์ได้กินเด็กทั้งคู่

ใช่ค่ะเขาบอกว่าจะมีข่าวดีในเรื่องความรักความรัก
กระชุ่มกระชวยแถมมาในรูปแบบของชายหนุ่ม

ถึงขนาดที่แม่ชมเนี่ยเอ่ยปากแซวเลยนะว่า
เตรียมตัวเป็นอมตะกันได้เลยนะคะ

เพราะว่าแม่แอฟเนี่ยเพิ่งจะกลับมาเล่นละครกับ

เคมีก็ดูจะเข้ากันดีดีหลายคนก็จับจิ้นกันอยู่นะคะ
ก็ไม่รู้ล่ะว่างานนี้จะได้ลุ้นหรือเปล่านะคะ
สำหรับแม่แอฟแต่ว่ายากไปลุ้นพี่แมร์ดีกว่า
พี่แม่นี่ก็มีเกณฑ์ได้กินเด็กเหมือนกันเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมขาปีหน้านี้ใครที่ราศีตุลราศีเดียวกับแม่แอฟและพี่แม่ก็ เตรียมรอลุ้นความรักความรักใหม่ความรักดีๆได้เลยนะคะ ค่ะ ใช่